ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดสุราธานีตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีผู้หญิงถูกแทงตายเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
และสภาพศพเนี่ยโอ้โหถูกแทงไปยี่สิบกว่าแผล
ผู้ตายเป็นร่างทรงแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
คาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยหลายคนยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนกว่านะคะเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองสุราธานีได้รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตาย
ในบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดทับยี่สิบเอ็ดซอยวิภาวดีหกหมู่ห้า
เขตเทศบาลนครสุราธานี ผู้ตายชื่อว่านางสาวอุมาพรปานชูอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ถูกคนร้ายกระหน่ำแทงตามตัวเนี่ยแผลยี่สิบกว่าแผลนะคะ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะในที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
ที่โต๊ะหน้าบ้านกองเลือดเต็มเลยนะคะครับส่วนที่ห้องรับแขกมีหยดเลือด
คาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายใช้มีดจ้วงแทง ผู้ตายวิ่งหนีไปล้มฟุบอยู่ที่หน้าบ้าน
คนร้ายตามไปแล้วแทงซ้ำจนบาดเจ็บสาหัสและนอนแน่นิ่งไป
จากรอยเลือดคาดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ แนวทางการสืบสวนนะคะ
ทำให้รู้ว่านางสาวอุมาพรผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นร่างทรงเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ด้วย
แล้วก็เป็นแม่ม่ายเมื่อห้าปีก่อนคบหากับเซลแมนขายสี
ชื่อว่าในเล็กมีสองเล็กนะคะอันนี้เล็กแรกก่อนครับ
ในเล็กไม่รู้นามสกุลแต่ช่วงสี่ห้าเดือนที่ผ่านมา
ทั้งคู่ห่างกันค่ะ ที่บ้านเกิดเหตุผู้ตายก็อยู่คนเดียว
ก่อนเกิดเหตุประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มของวันที่สองธันวาคมนะคะ
มีผู้ชายคนนึง ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านของผู้ตาย
แล้วก็มาตะโกนเรียก แล้วผู้ชายคนนี้ เข้าไปในบ้านของผู้ตายค่ะ
ผู้ตายกับผู้ชายคนนี้คาดว่าไปนั่งคุยกันที่โต๊ะรับแขกในห้องโถง
คุยกันไม่นานเหมือนกับจะไปเคลียร์ปัญหาอะไรกัน
แต่คาดว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยทะเลาะกัน ต่อมาผู้ชายคนนี้ก็เลยเอามีด
หน่ำแทงแทงเข้าที่หลังของนางสาวอุมาพร
สิบเอ็ดแผลเป็นอย่างน้อยเลือดเนี่ยไหลท่วมเลยนะคะ
นางสาวอุมาพรพยายามวิ่งหนีไปที่หน้าบ้าน แล้วก็ไปล้มที่หน้าบ้าน
ผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ตามไปแทงซ้ำอีกหลายครั้ง
รวมแล้วมีบาดแผลที่ตัวเนี่ยนะคะยี่สิบกว่าแผล โอ้โห
แล้วคนร้ายก็หนีไป ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ครับ
คาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะแผลที่ถูกแทงค่ะ
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบนะคะจุดที่ถูกแทงก็คือ
ที่หลังสิบเอ็ดแผลแขนซ้ายสองแผลที่หน้าอกขวา
ราวนมขวาใต้คางขวากกหูด้านขวา
อีกประมาณแปดถึงเก้าแผลค่ะ นายวัชรพงศ์ปานชูอายุห้าสิบปี
ญาติของผู้ตายบอกว่ามีเพื่อนบ้าน เห็นชายต้องสงสัยอะ
คาดว่าเป็นแฟนใหม่ของผู้ตายนี่แหละที่ชื่อว่าในเล็กอ่า
หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่เป็นช่างซ่อมหลังคา
ที่รู้จักกับผู้ตายอ๋อมีอีกคนนึงใช่
เลยไม่รู้ว่าเป็นใครอะค่ะแต่เป็นผู้ชายแน่
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยอะ ครับ
พอดีกันเพราะว่ามีคนเห็นว่า

มาช่วยทำงานที่บ้านตอนเย็นนะ มามาช่วย

แต่ว่านั้นท่านนิต้าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
เพราะว่าเขาก็จำเที่ยงได้จัด
เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวอยู่เค
อยู่ตึ้งคุยกันทุกวัน

ก็คือมีในเล็กที่เป็นแฟนใหม่เป็นเซลลแมนขายสี

กับอีกคนนึงเป็นช่างซ่อมหลังคา

แต่ว่าจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับ
ที่ลงพื้นที่ไปสอบถามจากชาวบ้าน
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามบ้านใกล้เคียง
เส้นทางจุดเกิดเหตุเพื่อหาเบาะแสคนร้ายเนี่ย
ตำรวจพบว่ามีผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นธอมอีกคนนึงนะฮะ
ที่มาหาผู้ตายสองสามครั้ง นะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วก็ไปเรียกมาสอบปากคำก่อนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพันตำรวจโท อัธวัฒน์ใบหารองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองสุราษฎร์ธานีพร้อมกับชุดสืบสวนนะครับ
ที่มาจอดที่หน้าบ้านพักทหารในค่ายวิภาวดีรังสิตคันนี้ฮะ
แล้วคนที่ขี่มาจอดเนี่ยนะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีไป
ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นคันเดียวที่แบบคล้ายกับที่ขี่ออกไปจากบ้านของผู้ตายเนี่ยนะ
คนที่ขี่รถคันนี้มาจอดในบ้านพักทหารในค่ายวิภาวดีรังสิตนะครับ
คือนายธีรวัตรกลับแก้วอันนี้ชื่อชื่อเล็กเหมือนกันแต่ไม่ใช่เล็กนั้นนะที่ว่าญาติเขาสงสัย
เป็นอีกเล็กหนึ่ง เป็นอีกเล็กหนึ่งคนนี้ชื่อเล็กเหมือนกัน
นายธิรวัตรกลับแก้วอายุหกสิบสามปีขี่มาจอดเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่ม
พอขี่รถมาจอดตรงนี้มีอาการแน่นหน้าอกล้มฟุบอยู่ที่หน้าห้องน้ำ
มีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลนะฮะตามร่างกายมีรอยขวนใบหน้าเขียวช้ำ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วในเล็กคนนี้เนี่ยช็อกจนเสียชีวิต
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาถึงมีรอยขวนใบหน้าเขียวช้ำ
แล้วก็ช็อกจนเสียชีวิตแต่จากการสืบสวนพบว่าผู้ชายคนนี้
ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนชายคนสนิทของหญิงสาวที่ถูกแทงตาย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ายังมีหลักฐานชัดเจนอะไรนะครับว่า
จะเป็นคนก่อเหตุไปแทงเขาตายอ่าตอนนี้ก็กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับ
สำหรับรถจักรยานยนต์คันนี้เพราะว่ามีคราบเลือดที่รถอยู่หลายแห่งด้วย
ต้องเอาไปตรวจพิสูจนดีเอนเอว่าจะตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ที่มีร่างทรงแม่ค้าออนไลน์ถูกแทงตายหรือเปล่า
ก็จะชัดแล้วว่าสองคนนี้เขาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือไม่อย่างไร